ทีวีฮะมีเหตุการณ์ชวนตะลึงชวนสะพรึงภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์
อยู่ดีมีสองหนุ่มเขากุมมือแล้วก็โอบไหล่กัน

จากนั้นมาแก้ผ้าตั้งแต่หัวจะหลดเท้าฮะ
เป็นการหนาวสถานพวงของจริง

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้อาบลมห่มฟ้าแก้ผ้าท้าลมหนาว

อกนั้นตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเสื้อกางเกงนอกกางเกงใน

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น สิบเก้า ธันวาคม

หนาวสถานพวงไม่ใช่พวงอวัยวะนะพวงไส้อะ

ประมาณสักสิบเอ็ดองศาเซลเซียส

ไม่กลัวหนาวเลยเหรอกลัวหนาวเหมือนกัน

เฮ้ยเราต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไป

ชวนเพื่อนแก้ผ้าท้าลมห่มฟ้าแบบนี้

ทำไปด้วยความคึกขนองฮะเพราะความเครียด
แต่อาการแบบนี้ประมาณสักสิบเอ็ดองศาเซลเซียต

ไส้ไส้ผมสั่นละลิกละลิกเลย

ผมมองหน้าเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องบอกกันเลยฮะ

เราเอาเสื้อที่เรากองไว้มาใส่ดีกว่า

ทุกคนที่ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยว
ที่เป็นสาธารณะอย่าทำแบบนี้ฮะ

ตามพี่เป้สุภวัฒน์เป็นอันขาด

แกก็ออกมายอมรับความจริงที่เกิดขึ้นครับ

ถึงบอกว่าคนที่ไปเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวเนี่ย
เอาเสื้อผ้าที่ตัวเองอาจจะไม่ใช้แล้ว

ใช่ฮะ เอาไปฝากเอาไปเผื่อด้วยนะคะ